คุณผู้ชมคะวันนี้สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
นัดฟังคำพิพากษานะคะคดีที่พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษสี่
เป็นโจทยื่นฟ้องนายพานทองแท้ชินวัฒน์ลูกชายคนโตของนายทักษิณชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีในคดีฟอกเงินคดีนี้เนี่ยเป็นคดีลูกที่สืบเนื่องมาจากคดีหลัก
คดีหลักก็คือคดีที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาไปแล้ว
จำเลย ยี่สิบเจ็ด คนเป็นคดีทุจริตร่วมปล่อยเงินกู้ธนาคารกรุงไทยให้กับกฤษดามหานคร
คือเป็นการพิจารณาว่าเช็คสิบล้านที่ในพานทองแท้รับมา

ซึ่งวันนี้นะคะสารใช้เวลาเพียงสี่สิบนาทีเท่านั้น
ในการอ่านคำพิพากษาสารพิพากษายกฟ้องนะคะ
พานทองแท้ก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก่อนขึ้นศาลก็หน้าตาเครียดพอสมควรนะคะ
ทางครอบครัวค่ะคุณหญิงพจมานามาพงศ์
อย่างน้องสาวก็ไปด้วยก็กอดกันแสดงความดีใจ
บรรยากาศที่หน้าศาลก็ชุลมุนนะคะเพราะว่านักข่าวเยอะค่ะนี่ค่ะ

พันธองแท้ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
ซึ่งก็ทางน้องสาวก็พยายามจะฝ่าวงล้อมออกไปขึ้นรถ

ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
น้องคะวันนี้เสร็จแล้วเราจะไปทำบุญไปอะไรไหมเพราะว่ามันหลายนัดเหมือนกัน เข็ดแล้วเข็ดไม่กล้าสัมภาษณ์
มันโดนถอยถอย แต่แต่แต่แต่ตอนแรกที่มานี่คือกำลังใจก็ดีแล้วก็เราก็เราก็เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะว่าศาลอาจจะยกฟ้อง โทษนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะขอโทษนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณขอคุณแม่ขึ้นรถนะคะ ถอยหลังไปถอยหลังไป ประตูรถ พี่พี่อย่าเพิ่งกันนะคะ อืม
แล้วก็เราลองไปดูในโลกโซเชียลนะคะ
ทางคนในครอบครัวก็โพสต์อินสตาแกรมค่ะเนี่ยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ในวันนี้
วันนี้เป็นข่าวดีที่สุดข่าวหนึ่งของครอบครัวชินวัฒน์นะคะ
คนในครอบครัวก็โพสต์ภาพนี้
ที่ศาลวันนี้ก็มีคนในครอบครัวชินวัฒน์และกลุ่มเพื่อนของนายพานทองแท้มาให้กำลังใจนะคะ
ก็ไม่ได้มีแกนนำสมาชิกของพักเพื่อไทยเดินทางมาให้กำลังใจ
เพราะว่าทางครอบครัวชินวัฒน์บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัว
ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของพักเพื่อไทย
คือวันนี้ถึงแม้ว่าสารจะยกฟ้องนะคะ
แต่ว่าทางฝ่ายโจทย์นะคะก็คือทางพนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษสี่
ก็ยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายในหนึ่งเดือน
นับจากวันที่อ่านคำพิพากษาวันนี้นะคะ
สารชั้นต้นมองว่าพยานหลักฐานเนี่ยไม่เพียงพอที่จะกล่าวหาว่านายพานทองแท้
รู้เห็นว่าเงินที่ได้จากเช็คสิบล้านบาทมาจากการฟอกเงิน
เกี่ยวกับคดีการปล่อยเงินกู้โดยมิชอบของแบงค์กรุงไทย

ให้กลุ่มกิจสดามหานครนะครับ